ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชมโอ้โหใครที่เป็นแม่เนี่ยใจสลายเลยนะคะ ครับ
คุณแม่ท่านนี้ค่ะมีลูกชายวัยสองขวบกับสักประมาณเจ็ดเดือนนะคะส่งไปเรียนเนอร์เซอรี่ได้เพียงสักประมาณเจ็ดวัน
ลูกกลับมาที่บ้านไม่อยากไปร้องไห้กระจองงอแงพาลูกไปอาบน้ำเห็นรอยที่หูแดงๆเนี่ยสามสี่รอย
ก็เลยพยายามถามลูก ลูกบอกครูทำแม่ก็เลยอัดคลิปฟ้องโซเชียลแบบนี้ค่ะ
หนูใครจับหูหนูนะ

จับยังไงอะจับยังไงทำให้แม่ดูสิ

อ๋อเหรอ หนู
จับแบบนี้แล้วก็ดึง

เด็กสองขวบกว่ายังไม่ประสาหรอกมั้ง

ไม่ใช่แค่ดึงหูอย่างเดียวนะคะพี่เบิร์ต

จับน้องเนี่ยเหวี่ยงไปโดนผนังห้องด้วยค่ะ

ผนังเลยเหรอ ใช่ค่ะ คุณผู้ชม ค่อยๆลำดับเหตุการณ์กันไปนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยแม่เนี่ยเอาคลิป

แล้วก็บอกว่าเล่าเรื่องราวนะบอกว่าเพิ่งจะส่งลูกเข้าเรียนเนอร์เซอรี่ได้เจ็ดวัน
กลับมาร้องไห้ทุกวันดูลักษณะหูน้องนะคะ
กลับมาร้องไห้ทุกวันแล้วก็บอกไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากไปโรงเรียน

พบว่ามีรอยแดงช้ำที่หูเนี่ยสามจุด
ลูกชายบอกว่าครูดึงหูก็คือเหมือนกับที่แม่สาธิตให้ดูในคลิปอะค่ะ นะคะ ครับ
ลูกบอกว่าไม่อยากไปโรงเรียน

เพราะเพราะอะไรรู้ไหมคะ

นะคะทีมข่าวติดต่อไปพูดคุยกับคุณแม่รายนี้เลยนะคะ

จะเดินหน้าหาความเป็นธรรมให้กับลูกโดยเฉพาะลูกชายเนี่ยพาไปตรวจร่างกายแล้วนะคะ

แต่ตำรวจให้ทั้งคู่ไกล่เกลี่ยกันก่อน
คือระหว่างคุณแม่กับโรงเรียนนะคะ

แห่งนี้แหละเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด

โดนครูดึงหูแล้วก็ถูกจับเบียง

หรือสองไล่ออกขึ้นอยู่กับ

แต่ครูคนนี้ทำงานกับมหาวิทยาลัย

ครั้งแรกก็เลยขอให้

ซึ่งแม่เด็กก็ยอมยอมให้ครู
คนนี้เขียนใบลาออกเองแต่หาก

ทางมหาวิทยาลัยผิดคำพูด

ก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นี่ไหว้สวยรวยกระเช้าแบบนี้
ส่งมาขอโทษแล้วด้วยนะคะ